โดยเฉพาะข่าวแรกเนี่ยนะคะได้เลิกสักทีเกี่ยวกับเรื่องของฉายา
นักการเมืองต่างหลังจากที่เราไม่ได้ยินคำนี้ว่าใครชื่ออะไรบ้างเนี่ย

เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยนะคะเพราะว่าเรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
ฟังแล้วชอบฉายาไหนหรือถ้าไม่ชอบอยากจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นฉายาอื่นก็ได้ ตั้งให้ แทนตั้งให้ใหม่ก็ได้นะคะ จะตั้งให้แทนก็ได้ นะ
พูดคุยกันเข้ามาผ่านไลน์หน้าจอวันนี้ อ่าล่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่า
ในปีนี้สื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลเขามีมติออกมายังไงบ้างนะคะ
รัฐบาลเนี่ยก็ได้ฉายาว่ารัฐเชียงกง อันนี้ถือว่าเป็นฉายาที่แบบนานแล้วอะ
ที่เขาไม่ได้ตั้งให้ก็เลยปีนี้มาจัดหนักหน่อยนะคะ
นายกรัฐมนตรีถึงกับแสดงสีหน้าไม่พอใจด้วย
เพราะว่าถูกตั้งฉายาให้ว่าอีเหนาเมาหมัดนะคะ
อ่า รัฐบาลเชียงกงเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อนี้ก็คือ
รัฐบาลมีลักษณะคล้ายกับแหล่งค้าอะไหล่มือสอง
ประกอบกันขึ้นมาจากข้าราชการและนักการเมืองหน้าเก่า
แม้จะใช้ประโยชน์ได้แต่ก็ยังขาดความน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ารัฐเชียงกง
ส่วนตัวพลเอกประยุจันโอชาเองเนี่ยได้รับฉายาอีเหนาเมาหมัด
ก็เปรียบเทียบกับสุภาษิตไทยว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีมักจะตำหนิหรือแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
แต่สุดท้ายก็มาทำเองอย่างเช่นทำนโยบายประชานิยม
หรือการประกาศตัวไม่อยากเล่นการเมืองแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอยู่ดีนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบ้างค่ะได้รับฉายาพี่ใหญ่สายเอ็น
เอ็นดูคนในพักพลังประชารัฐด้วยนะ
ก็มีการจัดงานกินเลี้ยงค่ะ
ไม่ใช้คำว่าเป็นประจำใช้คำว่าเป็นระยะ
กันไง อ่าเป็น ค่ะก็เลยเป็นสายเอ็น
เป็นพี่ใหญ่สายเอ็นไปแล้วนะคะ
ส่วนนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ได้ฉายาชายน้อยประชารัฐ ค่ะ
นายวิษณุเครืองามได้ฉายาศรีธนญชัยรอดช่อง นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฉายารัฐอิสระ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยได้ฉายาสารหนู อ๋อเอาเอาชื่อเอาชื่อมาผสม
อ่าก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับหลายประเด็นด้วยนะ
คือที่มาที่ไปเนี่ยคือจะบอกว่าชื่อเจ็บแสบแน่นอนได้มานะ
ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฉายาเทามนัส เอ๊ะเทาเทานี่น่าจะมาจากเรื่องของตอนนี้ยังยังไม่ทราบแน่ชัดเกี่ยวกับ
แหล่งข้อมูลที่มาที่ไปทั้งเรื่องการศึกษา ทั้งเรื่องคดีที่เคยไปเกิดที่ออสเตรเลียไปเกี่ยวข้องกับยา
ธุรกิจสีเทา ใช่ใช่ อ่าตอนนี้ยังเทาๆอยู่ ยังไม่ออกว่าสีไหน
อันนี้ก็เกิดจากการแบนสารพิษใช่ไหม ยาอ่า ใช่ที่มีสามสาร
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ยังงงเงียบกันไปนะคะ
ส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบฉายาโอแซ่รื้อรื้อนะไม่ลื้อนะรื้อ
และนายวราวุฒิศิลปะอาชาสัปเหร่อออนท็อป ส่วนวาทะแห่งปีค่ะ
วาทะแห่งปีก็คืออย่าเพิ่งเบื่อผมก็แล้วกัน
ยังไงผมก็อยู่อีกนานพอสมควร อันนี้เป็นคำพูดนายกรัฐมนตรี
กล่าวระหว่างให้โอวาสกับเจ้าหน้าที่รวมทั้งนักกีฬาของทีมชาติไทย
เดินทางเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นวาทะแห่งปีเลยนะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อแล้วกัน
ยังไม่ถึงปีเลย หลังจากที่ปฏิกิริยานะคะ
มาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากพลเอกประยุจันทร์โอชาหน่อยนะคะ
ฉายาของรัฐบาลคือฉายาเนี่ยมีทั้งเป็นแบบรวมเหมารวมเลย
รัฐบาลแล้วก็ฉายาที่แบ่งเป็นบุคคลไปพลเอกประยุจันโอชานะคะ
ก็คือวันนี้เดินทางไปประชุมคณะกรรมการ
ราชการตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

เพราะว่าฉายามันออกมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ก็อยากจะถามนายกรัฐมนตรีรู้สึกอย่างไรบ้าง
นายกไม่ให้สัมภาษณ์นะสีหน้าเรียบเฉย
คือพูดสั้นคือยังไม่ได้ถามเลยพูดสั้นไม่สนใจ
นี่ขณะที่หลังการประชุม
นายกรัฐมนตรีหันมามองค้อนกลุ่มสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ขณะที่กำลังจะเดินขึ้นรถแล้วก็โบกมือ
คือลักษณะไม่สนใจไม่ต้องมาถาม
แล้วมีบางช่วงบางตอนชักสีหน้าด้วย
ก็ลักษณะแสดงความไม่พอใจนั่นแหละ
เพราะว่าคือนักข่าวไม่ได้ถามโดยตรงไม่ได้สัมภาษณ์โดยตรง

เพราะว่าเป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีเดินออกจากห้องประชุม
เอามาถามความรู้สึกคนอื่นกันบ้าง
ก็เป็นคนที่นำเสนอเกี่ยวกับการแบนสาร
ซึ่งมันจะเกิดอันตรายต่อเกษตรกรมีสามสารด้วยกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นคือเป็นกระแสเหมือนกันนะช่วงหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดีย
เนี่ยนะคะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ค่ะ

บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าทำไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเอาแบนเกอร์คำว่าเกอร์นี่ก็แปลว่ามันยังทำไม่ได้สักทีไง
คุณมนัญญาก็เลยบอกว่ารู้ได้ยังไงว่าทำไม่ได้
เพราะว่าจนถึงวันนี้มติคณะกรรมการวัตถุอันตราย
เกี่ยวกับการแบนสารพิษทางการเกษตรสามชนิด

จะรู้ได้ไงว่าเกอร์หรือไม่เกอร์นะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
เกี่ยวกับฉายาที่ได้รับของตัวเอง

ไม่น่าใช่สารหนูอะ น่าจะเป็นสารหมู

บอกว่าช่วงนี้น้ำหนักเยอะกำลังพยายามลดอยู่ค่ะ
ดูนายจุรินลักษณะวิสิทธิรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็พูดถึงฉายารัฐอิสระ

ทำงานอย่างสมบูรณ์ในทุกหน้าที่
เพียงแต่จะต้องจำกัดขอบเขต

อะไรที่เป็นหน้าที่โดยตรงก็ทำเต็มที่แน่นอนค่ะ

ไปก้าวล่วงงานของคนอื่นเขา

พรรคประชาธิปัตย์คงนโยบาย

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขสำคัญด้วย
ที่พรรคพลังขออภัยนะคะพรรคประชาธิปัตย์

เป็นรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

ของพักเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่